พูดถึงถนนสายปราจีนบุรีศรีมหาโพธิที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างทาง
คือถนนมันก็ไม่เรียบร้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้นนะคะ
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนค่ะคุณผู้ชม
ถูกรถกระบะชนเสียชีวิตจากหลุมจากบ่อที่อยู่บนถนนนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคะแม่ของผู้เสียชีวิตร้องไห้นะคะ
หัวใจแตกสลายเลยนี่เมื่อเช้านี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ดูถนนนะคะคุณผู้ชมสายสามศูนย์เจ็ดแปดปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ

คุณแม่กอดร่างของลูกชายซึ่งก็คือนายพานุวัฒน์จีนอยู่
อายุสิบเจ็ดปีเป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
สภาพศพเนี่ยก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะแขนหักศีรษะแตก
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในสภาพ ล้มพังยับเยิน
ห่างไปเกือบร้อยเมตรมีรถกระบะสี่ประตู
ด้านหน้าพังเสียหายยางระเบิดตกลงอยู่ข้างทางที่กำลังก่อสร้าง
คนขับชื่อว่านายนวพลอายุ ยี่สิบสาม ปีก็ยืนรอพบตำรวจ
อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะนี่คือสภาพรถกระบะนะคะ
นายนวพลเล่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเขากำลังขับรถ
จะไปทำงานในนิคมสามศูนย์สี่ขับมาถึงตรงนี้ค่ะ
แล้วถนนมันเป็นหลุมบ่อรถคันหน้าขับหลบหลุมค่ะ
เขาก็เลยขับตามคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันสภาพมันเป็นแบบนี้
เขาขับตามรถคันหน้าไป นะคะ ล้อหลังเนี่ยพลาดตกไหลถนน ทีนี้พอมันตกไป
เขาก็ต้องเร่งเครื่องเพื่อไม่ให้รถมันไหลตกลงไปก็ต้องเร่งขึ้นมา
งั้นเดี๋ยวรถตกลงไปทั้งคันแต่ด้วยความเร็วพอรถมันพุ่งขึ้นมาได้เนี่ย
มันพุ่งไปฝ่ายตรงข้ามค่ะฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางมาพอดี คือมันเป็นจังหวะที่เขาเร่งเครื่องพ้นหลุมอะค่ะ ครับ
แล้วสวนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาพอดีก็เลยชนประสานงากัน
ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนรถก็เสียหลักข้ามมาตกถนนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ

ตอนที่ญาติผู้ตายมาถึงเนี่ยก็ไม่พอใจคนขับรถกระบะที่
ทำไมขับมาเร็วเหลือเกินพุ่งชนลูกหลานเสียชีวิตกำลังจะไปเรียน
คือเจ้าหน้าที่ต้องกันตัวคนขับรถกระบะ
ไปที่สพศรีมหาโพธิทันทีก็เลยได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ชาวบ้านนะคะที่อยู่แถวนั้นเนี่ยใกล้ๆกับถนนสายสามศูนย์
บอกว่าเส้นนี้ เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ประจำเลยค่ะ
มาจากถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะรถบรรทุกที่ทำงานขยายถนน
แล้วทางหลวงเนี่ยก็คือเหมือนกับ
ยังไม่ดูแลอย่างเต็มที่ยังไม่เคยมา
ชาวบ้านร้องเรียนไปก็เงียบ
ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเจออุบัติเหตุแบบนี้อีกครั้งเนี่ยค่ะ
ใครจะไปคิดว่าถนนแบบนี้ทำให้รถชนกันตายได้

คือรถตกลงไปแล้วพยายามจะเร่งเครื่องให้พ้นจากหลุม
แล้วความเร็วที่เหลือมันไปพุ่งชนรถที่กำลังสวนมาค่ะ